ญาติเมียสุดระแวงแอบเล่นชู้

เดี๋ยวมารับศพนางไปด้วยนะโอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมที่สุราธานี

นึกว่ามาจีบเมียเรื่องราวบานปลายใหญ่โตครับ
ดับดับห้องลูก ดับห้องลูก

ว่ามึงอย่าไปยุ่งที่มึงด้าน
ผมเรียกว่าที่หลบยุ่งกับพี่อะมึงหลบยุ่ง
แต่แต่ดูยี่สิบหก
แล้วแล้วมัน สมบัติเอาไปเลยไป
อะไรอะนี่อะไรกันยิงกันเนี่ยคุณผู้ชม

นี่ครับเป็นตลาดสดนะครับตลาดสดภูมิเรียงครับ
ที่ชายาสุราธานีนายกัมปนาศครับ
ยืนคุยอยู่กับสมนึก นางสาวสมนึกวังแคล้วอายุหกสิบเอ็ดปี
นี่แผงผักใช่ไหมใช่เนี่ยผักเต็มเลยนะครับจู่นายสมเจต
ศรีรัฐอายุสี่สิบหกมาถึงครับมาถึงปั๊บเดินเข้ามาใช้ปืนยิงใส่กัมปนาท
นะครับแล้วยิงหัวด้วยนะยิงหัวได้รับบาดเจ็บสาหัส
นางสาวสมนึกก็เข้าไปห้ามถูกยิงหัวได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
นายสมเจตเนี่ยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหนีไปครับ
หนีไปที่สถานีรถไฟชายาแล้วไปขึ้นรถไฟขบวนรถเร็วกรุงเทพยะลานะครับ
ลงที่สถานีรถไฟสุราชธานี นายกัมมนากับนางสาวสมนึกนะครับ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด ขณะที่นายสมเจตเนี่ย นะครับ
หึงหึงกรรมนาศซึ่งกรรมนาศเนี่ยเป็นมีศักดิ์เป็นน้าของเมีย

เป็นน้าของเมียนะ นางอัญชลีศรีชะอุ่มอายุห้าสิบปีนะครับ
คนนี้มาเล่าบอกว่าเธออยู่กินกับสมเจตมาสี่ห้าปีแล้ว
แต่เมื่อสองเดือนก่อนกัมปนาศซึ่งเป็นน้าเนี่ย
น้านั่นเอามังคุดมาฝาก เอามังคุดมาฝากสมเจตก็เอ่ยปากถาม
ถามฉันเนี่ย ทำไมมันเอามังคุดมาฝากให้มึงอะ
มันชอบมึงเหรอ นั่น เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องกันเรื่อยมาเลย โอ้ โห
จากนั้นนะครับแม่ของเธอก็ไม่สบายไม่สบายไปอยู่โรงพยาบาล
ก็เลยให้ลูกสาวไปบอกกับกัมปนาศบอกว่าโอ้ช่วยเอารถไปรับที่โรงพยาบาลหน่อย
เดี๋ยวให้ค่าน้ำมันห้าร้อยจ้างนะจ้างสามีเห็นคุณผู้ชมโมโหอีก
โมโหหาเรื่องทะเลาะอีกหาว่าเธอเนี่ยชอบน้าแล้วล่ะแบบนี้
มังคุดหนึ่งแล้วนะนี่จะให้เอารถมารับแม่อีก
มาคืนเกิดเหตุคุณผู้ชมครับสามีก็ถามอีก
รักฉันไหม มึงรักกูไหมเนี่ย เธอก็ตอบรัก อืม
สามีบอกต่อเลยถ้ารักก็ให้ตายไปพร้อมกัน
เธอเลยบอกโอ๊ยฉันไม่ตายหรอกฉันต้องเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกอีก
ตีสี่คุณผู้ชมตีสี่เธอขายของอยู่ที่ตลาดชายา
สามีโทรมาคราวนี้คราวนี้โทรมาว่าไงรู้ไหมน้ำแข็ง อืม
เดี๋ยวมึงมารับศพน้ามึงด้วยนะแล้วก็ก่อเหตุจริงครับคุณผู้ชม
ก่อเหตุจริงจริงแล้วหนีไป ล่าสุดล่าสุดตำรวจแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สามารถจับกลุ่มตัวนายสมเจตได้ที่สถานีรถไฟสุราธานี
เอาตัวมาสอบสวนที่สพชายานะครับโดยนายสมเจตเนี่ยโกนหัวนะโกนหัวมาเลย
กะว่าจะอำพรางนั่นแหละนะ นายสมเจตสารภาพบอกว่า
ผมหนีไปที่บ้านเมียเก่าที่ขุนทะเลสี่โมงเย็นก็ไปที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะ
เพื่อจะนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะซื้อตัวเครื่องบิน
หนีต่อไปอุดรธานีแต่โดนจับซะก่อนนะตำรวจคุมตัวสมเจตไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุคุณผู้ชม
แล้วไปชี้จุดได้ทิ้งปืนตรงไหนนะนี่ริมถนนทิ้งปืนอยู่ริมถนน
แล้วก็เข้าไปที่ตัวอำเภอชายานะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปหาหาไม่เจอนะ
หาไม่เจอก็เลยคุมตัวสมเจตกลับมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพชายา
ทีมข่าวพยายามถามพี่สมเจต พี่สมเจตทำทำไมเนี่ยพี่สมเจต
สุดท้ายแล้วอยากจะขอโทษอะไรไหมพี่ อยากจะขอโทษหรืออะไรกับคนบาดเจ็บทั้งคู่ไหม
เรื่องที่เขาเราไปหึงห่วงเนี่ยเรา มันมันชัวร์ไหมที่เขา
เขามีความสัมพันธ์กันจริงไหมพี่หรือมันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองหรือยังไงครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาสิครับพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พาปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับคุณผู้ชมครับ
ขาดสติแวบเดียว ใช่